คุณผู้ชมหลายคนก็ถามมาสรุปมันคือภาพอะไร
มันคือภาพแบบไหนมันคือยังไง

ให้คุณผู้ชมดู ใช่หรือเปล่า
ภาพนี้คือภาพที่ถูกแชร์กันถูกนำเสนอออกมาว่า
นี่แหละคือหนึ่งในสามภาพที่รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา

พอภาพนี้โผล่ออกมาในโลกโซเชียลคนวิพากษ์วิจารณ์อ๋อ

ภาพแบบนี้นี่เองถึงอยากได้
ภาพนี้นางเอกเอวีหรือเปล่า

เขาบอกเป็นภาพวาดของนี้หรือเปล่า

อ๋อคือคือเมื่อวานเนี่ยกระแสนี้มาแรงมาก

คนถามต่อในโลกโซเชียลเยอะมาก

เอาจริงพอดิฉันเห็นดิฉันก็เข้าเว็บญี่ปุ่นอีกเหมือนกันนะ

สื่อญี่ปุ่นไม่มีใครนำเสนอภาพนี้ออกมาเลย

โรงแรมในเกียวโตไม่น่าประดับภาพนี้อยู่บนทางเดิน

เขาบอกว่าภาพวาดที่ถูกขโมยไปเนี่ย
เป็นภาพวิวทิวทัศน์ขนาดเล็กสามภาพ

ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนางเอกเอวีเลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าเหมือนที่คุณสุบสกุลเล่าเมื่อสักครู่นี้แหละ
โลกออนไลน์เองเขาก็คาใจนะว่า ตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องขโมยขโจรจริงหรือเปล่า ทีนี้มีคนเรียกว่าแซวขำๆ นี่ไงเนี่ย โจ๊กไอศครีมคือเหมือนกับทำนองว่า คาใจสิฮะอ๋อเหรอ ครับ อ่าฮะ
สงสัยท่านรองเนี่ยคงไปพูดคุยกับพนักงานในโรงแรมละมั้งว่าเนี่ย

ซึ่งให้ในภาษาญี่ปุ่นคือเป็นการตอบรับอย่างเช่น
ค่ะ หรือว่าครับ ก็เลยเอามาแซวเป็นโจ๊กว่าแบบ อ๋อ

ระดับรองอธิบดีเขาคงเข้าใจภาษาอยู่แล้ว

เพราะจริงแล้วเนี่ยท่านรองจบทั้งตรีและโท

อันนี้ก็เป็นโจ๊กขำขันที่เขา
สร้างจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอามาแซวเป็นเรื่องตลกไปนะคะ

ต้องรอติดตามข้อมูลอย่างเป็นทางการ
ว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะนะ
คือสื่อญี่ปุ่นเขาบอกว่าเป็นภาพวิวทิวทัศน์ใช่ไหม
แต่เขาไม่ได้ออกมาเปิดเผยภาพ
ส่วนใหญ่ถ้าไม่เป็นภูเขาก็จะเป็นดอกไม้ บอกว่า
เท่าที่เห็นนะคะปกติคนญี่ปุ่นเวลาประดับ
ประดับผนังห้องหรือทางเดินส่วนใหญ่ดอกไม้ญี่ปุ่น
วิวทิวทัศน์ก็เป็นภูเขาเป็นแม่น้ำ

ขนาดแค่ประมาณสี่สิบเซนติเมตร นึกภาพออกน่าจะเป็นกรอบเล็ก

เนี่ยน่าจะเท่านี้แหละค่ะโดยประมาณ

ไม่ใช่เพราะว่าโรงแรมในเกียวโตไม่น่าประดับภาพนี้ไว้ริมทางเดิน
ถ้าเป็นโรงแรมอื่นก็อาจจะ
โรงแรมในเกียวโตไม่น่าไม่น่านะคะ
เอาเป็นว่าอย่าแบบวิพากษ์วิจารณ์ไปกันก่อนแล้วกันนะครับ
ก็ต้องรอเพราะว่ารองอธิบดียังคงต้องเดินทางกลับประเทศไทยแหละ
รอฟังแล้วกันคงห้ามไม่ได้ในเรื่องของการวิภาควิจารณ์นะ
แต่ว่าก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมีสติมีเหตุผล
แล้วก็เดี๋ยวเรามารอฟังข้อมูลอย่างเป็นทางการกัน
ถ้าเราได้ข้อมูลอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเรารีบนำเสนอเลย